คุณผู้ชมคะกลับมากับข่าวเที่ยงไทยรัฐในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนกันหน่อยละกัน
มีเรื่องเกี่ยวกับครูกับนักเรียน
กับอีกอันหนึ่งก็คือนักเรียนกับนักเรียน

สองเขารวมตัวกันสักประมาณห้าสิบคนรวมทางผู้ปกครอง
มายืนถือป้ายประท้วงขับไล่คุณครู

สอง บอกว่าชอบด่าเด็กชอบพูดจาหยาบคายใส่ร้ายป้ายสีเด็ก

รวมตัวกันชูป้ายประท้วงขับไล่

ตะโกนขับไล่คุณครูสาวคนหนึ่งที่สอนอยู่ชั้นปสองให้ออกจากพื้นที่
ก็มีทหารตำรวจเข้าไปดูแลไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
มีผู้ปกครองมาด้วยนะครับจากการถามเด็กและผู้ปกครอง
เขาบอกว่าคุณครูคนนี้นะพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ชอบพูดจาหยาบคายใส่ร้ายเด็กตีเด็ก
พร้อมกับบังคับให้เด็กไปเช็ดรถให้
ถ้าใครไม่ทำก็จะด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ค่ะนะฮะซึ่งครูคนนี้เขาได้ย้ายมาจากโรงเรียนอื่น
อยู่ที่ตำบลนาดินคำอำเภอเมืองที่เลย
มาช่วยสอนที่นี่สักหนึ่งปีแต่พอครบกำหนด
อันนี้เด็กบอกนะคุณครูไม่ยอมย้ายกลับไป
นะครับเอาไปฟังเสียงของเด็กที่มาประท้วงกันหน่อย
เพราะว่ารายชื่อไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนี้ค่ะ เอ้า มาช่วยเหรอ ค่ะมาช่วยปีเดียวค่ะครบปีนึงแล้วก็ไม่ออกค่ะ หนึ่งครบปีแล้วไม่ออกไป เรื่องอื่น ค่ะ
เรื่องอื่นก็ด่าคนอื่นแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะใส่ร้ายชั่วแล้วก็ใส่ร้ายนักเรียน ใส่ร้ายครูด้วย แล้วก็แบบมาถ่ายรูปมาอัดคลิปค่ะ ก็ด่าให้เด็กนักเรียนค่ะ ด่าไล่ไล่ด่าค่ะไม่สุภาพค่ะว่าหนูน่ะเป็นคนไปฉีดนมใส่รถ แล้วก็บังคับให้พวกหนูเช็ดรถค่ะเธอไม่เช็ดน่ะแสดงว่าเธอเป็นคนทำแบบนี้นะคะ บอกว่าจะจ้างเออไม่รับทำอะไรที่จะเอา

โอ้โหเนี่ยคุณเด็กเขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตอนที่เขามีการประท้วงกัน

คนนี้เขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ
ถ่ายคลิปวีดีโอเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเอาไว้
ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองก็โหร้องขับไล่ด้วยความไม่พอใจ
แล้วคุณครูก็เรียกร้องให้ผู้ปกครอง
แล้วก็นักเรียนบอกว่าอย่าใช้สารเตี้ยตัดสิน
ถ้าเกิดว่าเห็นตัวครูบกพร่องต่อหน้าที่
หรือว่ามีพฤติกรรมตามที่กล่าวหา
จะต้องไปร้องตามกระบวนการของกฎหมาย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ขอให้ครู ออกจากโรงเรียนไปชั่วคราวก่อน
ให้คุณครูไปอยู่ที่สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย
เขตหนึ่งต้นสังกัดหรือว่าที่สพเมืองเลย
จะได้ลดการเผชิญหน้ากันแล้วเดี๋ยวจะค่อยหาแนวทาง

ทีนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไปเจรจาคุณครูเขาก็ยอมออกนอกโรงเรียนนะคะ
ก็เลยทำให้เด็กเขายุติการประท้วง
แล้วก็ยอมกลับเข้าห้องเรียนตามปกติ
แต่ทีนี้คุณตอนแรกที่นักข่าวของเราก็ไปถ่ายทำข่าว

ใช่เหมือนกับทำให้เขาอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่เดี๋ยวไปฟังในมุมของคุณครู
เขายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองหน่อยละกันค่ะ
ข้อเท็จจริงมันยังไม่ได้ปรากฏเนี่ย นั่นแหละผมต้องผมต้อง
การข่าวสองฝ่ายไงอาจารย์ อะคุณคุณ ยุติธรรมใช่ไหมคะ
ก็ไม่แก้ตัวอีกไม่พูดอีก มีศาลสถิตยุติธรรมอยู่ค่ะอันนี้มันจะมาตั้งศาลเตี้ยกันเลยไม่ได้เรามีศาลสถิต ยุติธรรม มีศาลปกครองมีศูนย์ดำรงธรรม มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่จะรองรับความความอยุติธรรมในสังคมที่มันเกิดขึ้น อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมอืม เขากล่าวหา ใช่ไหม โอเค แค่นั้นแหละ ก็ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม

ล่าสุดเช้าวันนี้ครับโรงเรียนบ้านห้วยม่วง
ตะบลนาดินคำอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
มีผู้ปกครองและครูอีกสักประมาณหกสิบคนนะฮะ
พอพอทราบแล้วว่ามีคำสั่งย้ายครูคนนี้
ให้ไปสอนที่โรงเรียนบ้านห้วยม่วงเนี่ย
เหมือนเดิมคือย้ายจากโรงเรียนที่มีการประท้วง

ห้วยม่วงไม่ขอต้อนรับคุณครูคนนี้อีก

คือนายกริจพรมประสาน

คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่ประชุมมีมติให้ย้ายครูคนนี้
ออกจากโรงเรียนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ตัวเองเนี่ยพอเห็นว่าน่าจะให้โอกาสหาโรงเรียนใหม่หกเดือน

ส่วนเหตุที่ชาวบ้านคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมตัวกัน
รวมไปถึงนักเรียนที่ไม่ยอมให้คุณครูกลับไปสอนเหมือนเดิม
เพราะว่าเขามีพฤติกรรมเรื่องของจริยธรรมและความประพฤติที่ไม่ดี
คุณครูคนนี้ก็เหมือนกับที่นักเรียนที่ตำบลบ้านนาโป่งกำลังประท้วงอยู่

ไปอยู่ไหนก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมปรับปรุงตัวเอง
ไม่ยอมคนสร้างความรุนแรงกับนักเรียนกับชุมชนเพื่อนครูด้วยกันก็มี

ร้อยคนปัจจุบันคือเด็กไม่เรียนออกไปแล้วเหลือแปดสิบคน
คือร้อยหนึ่งก็ถือว่าน้อยแล้วนะออกไปอีกแล้วแปดสิบคน
พอรู้ข่าวว่าครูจะย้ายมาจะลาออกเพิ่มอีกครับ
สุดท้ายชาวบ้านไม่เอานักเรียนไม่เอา
และพอเองก็บอกว่าก็ไม่เอาเหมือนกัน
คือไม่อยากให้กลับมาอ้าวแสดงว่าพฤติกรรมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
แต่คุณครูก็บอกนะก็ยืนยันว่าคุณครูเป็นครูมายี่สิบสามปี

เรื่องนี้ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการตรวจสอบเนี่ยนะคะคุณผู้ชม